มีภรรยาของหนึ่งในบุคคลที่เขาถูกจับเป็นตัวประกัน
คือเป็นชาวอุดรธานีค่ะคุณวนิดานะคะเป็นภรรยาของตัวประกัน
เธอเนี่ยเหมือนกับโดนสามีของเธอโดนจับเป็นตัวประกันที่อิสราเอล
เธอก็เลยตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะวอนขอความช่วยเหลือจากทางการไทย
ให้ช่วยสามีของเธอด้วยสามีของเธอคือนายอนุชาอ่างแก้ว
หรือว่าคุณอาร์ตวัย ยี่สิบแปด ปีนะคะ เป็นหนึ่งในคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันในอิสราเอล
คือถูกจับอยู่ภายในอิสราเอลค่ะคุณผู้ชม
โดยที่ภรรยาของเขาเนี่ยนะคะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กผ่านข้อความระบุว่า
รบกวนทุกคนที่เป็นห่วงอาร์ตรอฟังข่าวนะคะส่วนใครที่สามารถมีทางช่วยเหลืออะไรได้
รบกวนติดต่อมาหน่อยนะคะทาง เฟซบุ๊ก นี้ขอบคุณมากๆ
พร้อมกับมีการวอนขอให้ทางการไทยช่วยเหลือสามีของเธอด้วยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะนางสาววนิดาภรรยาของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
เธอเป็นชาวอุดรธานีตัวคุณอาร์ตก็เป็นชาวอุดรธานี
คือตัวนายอนุชาหรือว่าคุณอาร์ตเนี่ยคุณผู้ชมคะลูกศรจะจิ้มอยู่นั่นคือ
ตัวคุณอนุชานะคะที่ถูกจับอยู่ที่อิสราเอลคือถูกจับในภาพลักษณะแบบนี้
และดูจอมุมขวาล่างลักษณะคล้ายกับอาวุธปืนซึ่งเราไม่แน่ชัดเหมือนกันว่ามันเป็นอาวุธปืนหรือไม่
คือถูกจับแบบนี้ในอิสราเอลนะคะ
คือตัวนายอนุชาหรือว่าคุณอาร์ตนะคะที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย
ไปทำงานที่สวนอะโวคาโดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสัญญาทำงานทั้งหมด ห้า ปีด้วยกัน
ตอนนี้ยังไม่ทันได้เดินทางกลับไทย เดินทางไปตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ ปี สองพันห้า
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ทางครอบครัวแล้วก็ภรรยาก็ทราบข่าวการถูกจับตัวไปแบบนี้นะคะ
ครอบครัวก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วงมาก
ทีนี้ล่าสุดเธอบอกว่าเธอได้คุยกับสามีเนี่ย
จริงแล้วได้คุยกับสามีครั้งล่าสุดที่มีการแชทข้อความคุยกัน
คือคืนวันศุกร์ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันเสาร์
แต่ทีนี้ล่าสุดช่วงเมื่อวานนี้คือติดต่อสามีไม่ได้เลย
ไม่มีใครตอบรับไม่รู้ว่าตอนนี้จะช่วยเหลือยังไงนะคะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านนะคะ
เป็นบ้านภูมิลำเนาของคุณอนุชาค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานี
ได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะนั่งร่ำให้ต่อหน้าผู้สื่อข่าว
คุณพ่อคุณแม่คือนายพรชัยแล้วก็นางวาสนานะคะ
เขาร้องไห้ทันทีเลยบอกว่าเป็นห่วงลูกชายมาก
ลูกชายเพิ่งเดินทางไปทำงานยังไม่ถึงสองปีเลย
คือต้องเดือนมีนาคมปีหกเจ็ดถึงจะครบสองปีเต็ม
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายก็จะส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวเสมอ
แล้วก็มีกำหนดว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านในเดือนมีนาคมปีหน้า
คือมีนาคมปีหน้ากะว่าจะกลับมาขึ้นบ้านใหม่กับพ่อแม่ที่อำเภอกุจจับอุดรธานี
แต่ท้ายที่สุดลูกชายกลับถูกจับตัวในประเทศอิสราเอล
คุณแม่บอกว่าไม่รู้ตอนนี้จะช่วยเหลือยังไงไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
ก็เลยวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ช่วยปกปักรักษา
แล้วก็วอนรัฐบาลไทยประสานงานเร่งด่วน
เพื่อช่วยลูกชายให้กลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ ในที่พอซอยได้ก็ซอยพวกผมนะครับ พอเราเขาไปวนให้ได้ลูกขอให้ได้ลูกกลับมาก็บ่มีปัญหาอย่างดอกกับมีอย่างลูกก็โทรบอกอยู่ว่าเวลาเขาสิสงครามกันถึงสิลูกก็โทรมาบอกอยู่ว่าเขาก็สิย้ายไปมองนั้นมองนี้สิย้ายขึ้นมามองปลอดภัยแล้วมันเขาก็
พ่อแม่บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ

ลูกชายถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในห้องมืดทึบที่อิสราเอล
พ่อแม่บอกโอ้โหหัวใจพ่อแม่นี่คือแทบแตกสลายเลยนะคะ
ทีนี้ว่าที่ร้อยโทอนุเทพค่ะจัดหางานอุดรธานีเนี่ย
ท่านนี้ก็เดินทางมาเจอคุณพ่อคุณแม่
พูดคุยให้กำลังใจพร้อมกับรับปากว่า
ให้รอฟังข่าวเดี๋ยวทางการไทยจะเร่งช่วยเหลือแรงงานไทย
ที่อยู่ในประเทศอิสราเอลอย่างแน่นอนค่ะ

ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์ดังกล่าวในอิสราเอล
แล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยที่นั่นจะช่วยเหลือได้อย่างไร
สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรให้รอติดตามได้นะครับคุณผู้ชม